ที่หน้าผับแห่งหนึ่งเขามีเหตุการณ์ผู้ชายสองคนเขาเป็นคู่กรณีก็มีการชกต่อยกันอยู่
หลังจากนั้นเนี่ยมีอดีตกาดของผับแห่งนี้เขาเห็นว่าเพื่อนเขาเนี่ยกำลังชกต่อยกันกับคู่กรณีอยู่
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ด้วยความเป็นเพื่อนปรีเข้าไปช่วยเป็นห้ามรุมหนึ่งจนเขาเสียชีวิต
ถามว่ารู้ไหมว่าทะเลาะเรื่องอะไรกันไม่รู้แต่เพื่อนผมก็เลยจะไปช่วย สุดท้ายอะ อ่า
กระทืบจนเขาตาย แล้วก็จับกลุ่มได้แล้วก็ขอโทษขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะตาย เอาวางกันเถอะ ค่ะ
แต่คำถามคือแล้วจะไปต่อยเขาทำไมคุณเป็นกาดคุณต้องห้ามสิ
ไม่ใช่เข้าไปผสมโรงจนเขาเสียชีวิตแบบนี้นะครับ ใช่
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะก็เป็นวัยรุ่นห้าคนไปรุมทำร้ายร่างกายนายสมชาติชัยเดชะ
อายุ สี่สิบสอง ปีซึ่งเป็น เจ้าของธุรกิจบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ที่บริเวณถนนทางเข้าออกสถานบันเทิงชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะฮะ
ตั้งแต่ตีสี่ของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะนะฮะ
จนนายสมชาติเนี่ยสะบักสบอมร่างกายดีบอบช้ำมีเลือดออกทางจมูกศีรษะก็บวม
มีรอยเขียวช้ำตามร่างกายนอนหมดสติอยู่กลางถนน
พลเมืองดีก็ไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
วันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาจากร่างกายที่บอบช้ำมากเหลือเกินนะฮะ
ต่อมาวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับ
ญาตินำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ ญาติเนี่ยไปแจ้งความได้วันเดียว
ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้จับกลุ่มหนึ่งในห้าของแก๊งวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายผู้ก่อเหตุจนเสียชีวิตได้
ชื่อว่าในเก่งอายุยี่สิบเจ็ดปี เป็นอดีตกาดผับชื่อดังแห่งหนึ่ง ไปถามในเก่งได้ทำร้ายเขาไหม
ใช่ผมไปร่วมทำร้ายจริงตามที่ปรากฏในภาพวงจรปิด เขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ย
เขานั่งกินหมูกระทะอยู่ร้านใกล้ใกล้กันกับผับแห่งนั้น แล้วได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายกันที่บริเวณทางเข้าออกผับนะฮะ
ก็เห็นว่าเฮ้ยรุ่นน้องเรานี่ว่ากำลังไปชกต่อยกับเขาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่รู้นะว่าเขาทะเลาะอะไรกันมาไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาแต่เห็นรุ่นน้องกำลังชกต่อยกัน
ก็เลยไปร่วมผสมลงชกต่อยกันไปด้วยนะฮะในเก่งบอกว่าไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์จะบานปลายถึงกับถึงกับทำให้เขาเสียชีวิตอะ
อยากขอโทษครอบครัวของผู้ตายมากไปฟังเสียงของในเก่งฮะ
อยากจะขอโทษนะครับก็ ก็ไม่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มัน เป็น ถึงขั้นถึงขั้นเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสำนึกผิดหรือยัง สำนึกครับ แต่คือไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ผมในส่วนตัวผมไม่ทราบของเขาครับ
แต่พวกนั้นมีปัญหาอะไรกันผมไม่รู้ครับ ถ้าย้อนกลับไม่ได้จะทำไหม ไม่ครับ ไม่รู้แต่ก็ไม่ยับยั้งชั่งใจ

เขาแต่ไปกระทืบเขาจนตายเลย นะฮะแทนที่จะห้ามกัน นะฮะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในเก่งไปนะฮะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ค่ะ นั่นสิ
ความตายส่วนอีกสี่คนยังคงหลบหนีอยู่
กำลังแกะลอยไล่ล่าจากภาพของกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
หนึ่งเลยนะ กาดร้านอาหารสถานบันเทิงนะครับ
เห็นคนเขามีเรื่องเนี่ยมีหน้าที่แยก

นั้น แยกยุติเหตุการณ์เท่านั้นนะ
สองหลังความสะใจมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ